มาต่อกับนี่เลยเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะ
เรื่องแฟนคลับนะคะเกรทวรินทรกับวันก่อน
นี่หมอออนค่ะเป็นหมอเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ

หมอออนเนี่ยก่อนหน้านี้คือพยายามพยายามโพสต์ต่างนะคะ
เพื่อแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเกรทวรินทรตลอด
นู่นนั่นนี่แล้วก็มีแอคหลุม

ก็คือแอคเคาท์แบบปลอมหลุมดำอะ ออกมานะคะเขาบอกว่าอันนี้ตามตามที่เขาเขาเขาโพสต์เนี่ยค่ะบอกว่าหมอออนทำแอคหลุมออกมาแล้วก็มาโพสต์